คือนอกเหนือจากเรื่องปัญหาเสียงในห้องเช่าแล้วเนี่ย

ปัญหาแบบคลาสสิกเหมือนกันคลาสสิกเหมือนกัน

มากัดลูกสาวของเจ้าของบ้านหลังเนี้ย นั่น

เขาบอกว่าพอรู้ว่าหมาตัวเองมากัดลูกเธอปุ๊บ
รีบโพสต์หาบ้านใหม่ให้กับหมาทันที
แต่ว่าเรื่องนี้ต้องฟังความสองด้านคุณผู้ชม

น้องที่โดนหมากัดชื่อว่าน้องขวัญข้าว

เพื่อนบ้านกัดแบบนี้ต้องเย็บต้องแปดเข็ม
คมเขี้ยวของหมาเต็มไปหมดนะฮะ
แม่ของน้องขวัญข้าวนำภาพนี้มา
หัวใจแทบสลายเข้าใจอารมณ์คำว่าอยากเจ็บแทนลูกเลย
สงสารหนูมากหมาขี้เล่นไม่กัดแล้วที่ลูกโดนเนี่ยเรียกว่าอะไร
ไม่กัดเหรอหัวลูกเนี่ยมีแต่แผลพอหมาไปกัดคนอื่น
หาบ้านใหม่ให้กับหมาอันนี้คุณแม่เขาโพสต์เอาไว้

เพื่อความกระจ่างครับเราส่งนักข่าวลงพื้นที่ไป
หมู่บ้านจัดสรรที่นี่อยู่ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
มันก็เป็นทาวน์ฮาวส์ปลูกติดติดกันหลายหลัง
ไปคุยกันกับแม่ของน้องขวัญข้าวก่อนคุณ อมลดาอายุยี่สิบสี่ปี
แม่ของน้องเนี่ยก็พาไปชี้จุดตรงนี้แหละค่ะ
ลูกสาวโดนหมากัดซึ่งเป็นหมาของเพื่อนบ้านนะฮะ
แล้วบอกว่าหมาตัวนี้มันชื่อว่าเจ้าไว้นะเป็นหมาพันทางตัวผู้
วันที่เกิดเหตุคือสิบสี่เมษายนตอนสองทุ่ม
ลูกสาวก็วิ่งเล่นกับเพื่อนมันก็หน้าบ้านอะเนอะ
เป็นหมู่บ้านเป็นทาวน์ฮาวส์ก็วิ่งเล่นตามปกตินะฮะ
ส่วนเธอก็นั่งกินหมูกระทะกันกับครอบครัวอยู่ท้ายรถกระบะหน้าบ้าน
จากนั้นไม่นานครับลูกสามร้องเสียงดังลั่นเลย
ไปดูปรากฏว่าถูกเจ้าไว้เนี่ยขย่ำที่หัวแล้วนะฮะ
ทุกคนก็วิ่งเข้าไปช่วยไล่หมาออกไป
ส่วนเธอก็รีบอุ้มลูกไปหาโรงพยาบาลนะฮะรีบพาไปรักษา
แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของหมา
พอเจ้าของหมารู้ตัวว่าเธอแจ้งความ ติดต่อมาขอโทษ
แล้วก็ชดใช้เรื่องของค่ารักษาพยาบาลให้
แต่เธอยืนยันว่าจะไม่ถอนแจ้งความ
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยบอกกับยายของเจ้าของหมาแล้วว่า
หมาคุณมันดุนะมันชอบไล่กัดคนอื่นนะ
ให้หาตะกร่อหรือว่าโซ่ล่ามเอาไว้ซะ
แต่เจ้าของก็นิ่งเฉยไม่สนใจจนมาเกิดเหตุกับลูกสาวเธอจนได้

เราไปพูดกับเขาไปเตือนเขาหลายรอบแล้วว่า
สุนัขมันดุนะขังหรือว่าล่ามโซ่ไว้หรือว่าใส่ตะก้อ
คือพูดกันมาตลอดแล้วก็คนทั้งซอยอะค่ะ
เขาก็พูดเกือบทุกคนไปพูดกับเขา
เขาก็เลือกที่จะไม่ทำเขาทางญาติเขาโทรมา
ว่าเขายอมรับผิดทุกอย่างแล้ว
แล้วก็ขอจะชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด
แล้วก็ให้ถอนขอให้แบบถอนแจ้งความประมาณนี้ค่ะใช่

เราฟังจากฝั่งนี้ไปแล้วฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้างให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายบ้านเจ้าของหมา
คุณป้าปุ่นหรือว่านางปุ่นสมบัติพรมอายุหกสิบห้าปี
ก็เป็นยายของเจ้าของหมาก็บอกว่าหมาตัวนี้เจ้าไว้เป็นของหลาน
เอามาฝากเลี้ยงเนื่องจากว่าบ้านเช่าของหลานเนี่ยเขาไม่ให้เลี้ยงหมา
ก็เลยเอามาฝากคุณป้าเขาเลี้ยงหลังจากที่รู้ว่าหมาไปกัดเพื่อนบ้าน
ก็หลานสาวเองก็โทรไปขอโทษแล้วนะแล้วก็ยินดีที่จะออกเรื่องของค่ารักษาพยาบาลให้
แต่ฝั่งของคุณยายเจ้าของหมาเองก็บอกว่าก็ฝั่งนั้นเรียกร้องเงินทองมามากมาย
ก็ไม่มีให้หรอกนะฮะเห็นเขาบอกว่าเขาจะเอาเรื่องอย่างถึงที่สุด
ป้าเองก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะห้ามไม่ได้ส่วนไอ้เจ้าหมาตัวเนี้ย
ตอนนี้หลานก็นำไปเลี้ยงที่อื่นแล้วนะฮะก็ว่าไปตามกฎหมายแล้วกัน
ส่วนเงินที่ได้ร้องมาก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายให้เขาคุณป้าว่าอย่างนั้นนะครับ ฮะ